ได้เวลายิ้มได้เวลาเพลินแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะยิ้มหวานกับพี่ทิเป้
แล้วก็ให้พี่ทิเป้ยิ้มหวานกับคุณผู้ชมด้วย
ครับ ครับผมได้เวลาน่ารักน่ารักแล้วครับ เออ ค่ะ
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม

จะน่ารักแบบไหนนั้นเชิญชมได้เลยครับ
สงสัยว่าเจ้าลีเมอร์ตัวนี้จะเหี่ยวนะครับคุณผู้ชม
ที่แอบมากินอาหารของเจ้านาย
ลองริมสักหน่อยว่าคืออะไรกันแน่

เปรี้ยวจี๊ดขนาดไหนแต่ก็ยังกินนะครับ
โอ๊ยก็รู้อยู่วันเปรี้ยว

แต่ไม่ดูน้ำหนักตัวเองครับ
เป็นอะไรมาใครรับผิดชอบ
นั่นนั่นมันเป็นแท่งปูนนะครับคุณพี่
เขาเอาไว้โชว์ไม่ให้คนไปเหยียบนะครับ
ออกกำลังกายกันไว้จะได้หุ่นดี

เอ๊ะ นั่นไม่ใช่ออกกำลังกายแบบธรรมดานี่ครับ
เยื้องกายกรีดทั้งนิ้วทั้งขา

จะเป็นการออกกำลังกายลีลาใหม่
ที่เขากำลังฮิตกันครับ

แม่ไม่ห่วงใยเพื่อนฝูงไม่สนใจใคร

เรียกได้ว่าเต้นจมปักก็แล้วกันเด้อ

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ